ชื่นใจและเผลออาจจะมีโชคมีลาบก็ได้
ที่ผมบอกว่าชื่นอกชื่นใจเพราะมันเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า
โลกใบนี้เป็นสีชมพู ต้นโพแต่มีใบเป็นสีชมพูอันนี้เราเคยเล่าให้ฟังแล้ว
แต่ใบที่เป็นสีชมพูเขาบอกว่ามันออกมาผิดฤดูกาล
มันก็ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่แล้วมันยิ่งทำให้ที่นั่นจังหวัดนั้นกลายเป็นสีชมพูไปเลย

ถึงสิงหาคมซึ่งมันก็ผ่านไปแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยในปีนี้ ต้นโพต้นนี้กลับผลิใบอีกครั้งเมื่อต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมา อืมนี่มันกันยานะ
ชาวบ้านเขาก็คาดกันว่าใบโพเนี่ยจะอยู่ไปจนถึงปลายเดือนธันวาคมโอ้ยช่วงสิ้นปีเลย
เป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในรอบสิบปี
ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้ถือว่าแปลกมากเรียกได้ว่ามาผิดฤดู
ก็ต้องมาดูกันให้เห็นกับตามาจุดทูบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกัน
บางคนถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ละลึก เผื่อจะส่งไปให้ ญาติพี่น้องได้ดู
จะได้ส่งต่อกันไปไงของแปลกนะไม่เคยเห็นหน้าใบโพสีชมพูแบบนี้
ก็ทำให้ที่นั่นนะครับที่อำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร
เป็นสีชมพูกันทั้งอำเภอ

เขาว่ากันว่าถ้าจะไปไหว้นะให้ใส่เสื้อสีชมพูไปด้วย
จริงเหรอให้เข้ากับบรรยากาศ
เผื่อจะได้โชคได้ลาบกันไปแต่ที่เล่ากันแบบนี้
ขอให้ได้ฟังแล้วต้องใช้สติ
แล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ

พอผมบอกเขาแบบนี้แล้วน้องใบตองเขาจะมีสติเลย

ให้ได้รู้ว่าเรากำลังดูอะไรอยู่ฟังเรื่องอะไรอยู่
จดเป็นตัวเลขทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวแล้วเขาจดว่าอะไรนะขอดูหน่อย
นี่ไงเสื้อตัวนี้สีชมพู
อย่างนี้นี่เองสมมุติว่าเราเราลืมไปว่า
เราจะต้องไปที่นี่แล้วเราใส่เสื้อสีแดงมาอย่างนี้
แล้วทำยังไงจะให้ต้นโพรู้ว่าเราใส่สีชมพูมา
เขาบอกว่าใส่สีชมพูแล้วอาจจะได้โชคได้ลาบ
ก็เลยเขียนไปเลยให้เห็นว่า เสื้อตัวนี้สีชมพู
ผมก็อุตส่าห์พูดนะต้องใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชม
เนี่ยดิฉันสติดีใช่ไหม ไร้สติจริงๆ

ที่ทำให้คุณผู้ชมดูแล้วไม่ควรเอาเป็นแบบอย่าง
เชื่อเลยดูแล้วเนี่ยบางอย่างเชื่อได้เชื่อไม่ได้ต้องใช้สตินะครับ
แต่เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมไม่เอาเป็นแบบอย่างอยู่แล้วนะ
คุณผู้ชมแยกแยะได้ไงคุณ
เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อเออว่า

เป็นความเชื่อว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่ง
ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปแปะรถ
เอางั้นต้องเปลี่ยนเป็นรถ ข้างหน้า พอแล้ว

เราก็นำเสนอกันให้เห็นเป็นประจำเลยนะคะ